ในช่วงสองปีที่ผ่านมารัฐบาลยังคงต้องพึ่งพามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ในการประคับประคองให้เศรษฐกิจนั้นสามารถเติบโตได้ตามเป้าหมายครับ
แต่ว่านักเศรษฐศาสตร์เขามีการคาดหวังเอาไว้นะครับว่า
ในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลนั้นลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นไปตามเป้าหมาย

เราไม่ต้องพึ่งพาเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกต่อไปนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
บรรยากาศจับจ่ายในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้จะไม่คึกคักเหมือนหลายปีที่ผ่านมา
แต่ไม่ได้ซบเซาจนถึงขั้นวิกฤต เพราะได้แรงขับเคลื่อนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาล และการท่องเที่ยว
ช่วยสร้างอารมณ์การจับจ่ายและกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศให้ดีขึ้น
หากเทียบมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเห็นว่าปลายปีนี้รัฐบาลออกหลายโครงการเพื่อประคองเศรษฐกิจ
วงเงินรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพัน ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท
แม้จะไม่สามารถทดแทนการส่งออกปีนี้ที่ติดลบถึงร้อยละ ศูนย์จุดห้า จากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง
แต่ก็ทำให้ทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เศรษฐกิจขยายตัวได้เกินร้อยละ
การที่ทางการเข็นมาตรการเหล่านี้ออกมาในโค้งสุดท้ายเนี่ยผมก็คิดว่ามีประโยชน์
ทั้งในแง่ของตัวเลขที่จะได้ในปีนี้ แล้วก็ในแง่ของความเชื่อมั่นนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่ากำลังซื้อส่วนหนึ่งดึงมาจากปีหน้านะครับ
ซึ่งอันนี้มันก็ต้องเป็นโจทย์ของภาคธุรกิจ ซึ่งจะต้องไปกระตุ้นการขายกัน
หลังมาตรการนี้ผ่านไปแล้ว
จะต้องเร่งการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน

และหากเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวได้จริง
ราคาพืชผลทางการเกษตรและรายได้เกษตรกรดีขึ้น
จะทำให้เศรษฐกิจไทยปีหน้าขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดสี่
ตัวสำคัญเลยเนี่ยตัวงบกลางปี หนึ่งจุดเก้า แสนล้านนะครับ
จึงมีเม็ดเงินเข้าเศรษฐกิจน่าจะประมาณ หนึ่งจุดหก แสนล้านเนี่ย
เราคาดการณ์ว่าผลของเงินเนี่ยน่าจะมีการเบิกจ่ายชัดเจน
มากขึ้นในครึ่งหลังของปีปฏิทินปีหน้าครับ
ถ้าเป็นไปตามนั้นเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนี้

แต่หากรัฐบาลจะมีมาตรการเสริมเศรษฐกิจต่อไปอีก
ควรปรับรูปแบบเน้นการลงทุนมากขึ้น
เช่นดึงนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศ

เพราะปีหน้ายังมีความเสี่ยงจากค่าเงินผันผวน

คงไม่สามารถที่จะนำการลงทุนภาครัฐมาชดเชยได้
แต่อย่างน้อยการลงทุนภาครัฐแม้ว่าสัดส่วนจะน้อย

สามารถที่จะดึงดูดความเชื่อมั่นของเอกชนได้

โครงการเหล่านั้นจะดึงดูดให้เอกชนลงทุนตาม

ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมหภาคมองว่า
หากรัฐบาลไม่จำเป็นต้องพึ่งพามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ

มีโอกาสเติบโตได้เต็มศักยภาพที่ร้อยละ

ทำให้คนในประเทศมีรายได้เพิ่มขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน